กรมทรัพย์สินทางปัญญาผุดไอเดียนะครับ
ใช้คลิปวิดีโอในการลนลงการละเมิดของการใช้ทรัพย์สินทางปัญญาครับ
คลิปวิดีโอรณรงค์หยุดการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา
ท้อนถึงพฤติกรรมการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาในแง่มุมต่างครับ
ทางด้านของนางอภิรดีตันตราพรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่า
ในปีที่ผ่านมามีเรื่องร้องเรียนการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญากว่า เจ็ดพัน เรื่อง
และมีจำนวนของที่ทำลายไปแล้วกว่า สาม ล้านชิ้น
โดยประเภทของที่ถูกละเมิดมากที่สุดก็คือประเภทของสินค้าแฟชั่น
ขณะที่ผลงานเพลงครับมีอัตราการละเมิดลดลงเพราะว่ามีช่องทางการฟังเพลง
ผ่านทางโทรศัพท์มือถือที่เป็นช่องทางที่หลากหลายมากขึ้นครับ